กินอีกหนึ่งเมนูคุณชนะปกติคุณชอบกินย่าอ่อนใช่ไหม?

แต่คราวนี้ดิฉันจะพาคุณไปกินย่าทอด
เพราะเขาบอกว่าเป็นอาหารพื้นบ้านของคนใต้
แล้วย่าที่เขาเอามาทำเนี่ยคืออะไรไปดูกันค่ะ
นี่คืออะไร มิติใหม่แห่งการกินย่า
ใช่ค่ะแต่ว่านี่คือเมนูพื้นบ้าน
เขาเรียกว่าทอดเบื่อย่าช้อง ย่าช้องเหรอ
ใช่ค่ะอยู่นี่ร้านนี้อยู่ที่อำเภอกระโปรงจังหวัดพังงานะ
ผู้ใช้ติ๊กต๊อกนะคะท่านนี้นะคะคุณแหม่มผักกากรอง

นี่เขาโพสต์เอาไว้แบบนี้พยายามอ่านออกเสียงให้ได้ตามเขาอยู่นะ
ชาวบ้านท้องถิ่นเขาเรียกอันนี้ว่าย่าช้อง
จริงย่าท้องมันไม่เหมือนย่าอ่อนที่คุณกิน

ย่าช้องเป็นพืชน้ำที่เติบโตได้ดีในแหล่งที่น้ำขัง
อยู่ในประเทศไทยจะพบก็คือทางจังหวัดระนองกับพังงานะคะ

เขาจะเอามาชุบแป้งแล้วทอด
เขาบอกอร่อยเด็ดมากนะอร่อยจริงนะ
ย่าช้องเนี่ยนะคะจะต้องตัดเป็นท่อนแล้วก็เรียงแล้วก็มีกุ้งวางด้านบนเนี่ยนะ
อ๋อนี่นี่ เห็นกุ้งไหมนี่แล้วก็ชุบแป้งแล้วทอดกรอบคือ
แป้งทอดกรอบของเขาเนี่ยเขาจะปรุงเครื่องเทศผสมแล้ว
และคุณต้องมากินกับน้ำจิ้มรสหวานเปรี้ยวเผ็ดนิดนึง
คล้ายกับคุณกินกุ้งแพร่ทอด

นอกจากคุณจะลงไปที่จังหวัดระนองหรือว่าพังงาเท่านั้น
หาได้เหมือนกันนะคะเออเขา
เขาบอกว่าจริงแล้วเนี่ยเดี๋ยวนี้มันอาจจะหาได้ยากมากขึ้น
แต่ลืมบอกไปว่าเขาขายกันอยู่ที่แพร่ละ

ช่อละยี่สิบบาทเนี่ยนะคุณผู้ชม
พลับพลึงทาน ทานน้ำอะ
เป็นพับพึงที่อยู่ในน้ำอะไรอย่างนี้นะคะ

แล้วก็ข้อมูลดีจากคุณ แหม่มพกากรองนะจ๊ะ

อะเรื่องดีๆของกินอร่อยๆเอามาฝาก